เป็นคลิปที่นักท่องเที่ยวชาวฮ่องกง
เขาเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยครับ

ซึ่งเป็นโลโก้ของประเทศไทย

ปรากฏว่ามีคนร้ายครับขับรถจักรยานยนต์มา
แล้วก็ชิงทรัพย์คือเอากระเป๋าของ

เขามีการโพสต์คลิปนี้แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกต
ว่าคนขับตุ๊กนั้นมีส่วนเกี่ยวข้อง

คลิปนี้ถูกแชร์ในเฟซบุ๊คแฟนเพจ
ขนาดใหญ่ของนักท่องเที่ยวชาวฮ่องกง

อ้างว่าเหตุเกิดวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่

คันนี้แหละครับโรงแรมแล้วก็บันทึกภาพเก็บเอาไว้

ได้ถูกรถจักรยานยนต์ประกบมา

แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ขับมานะครับ
ดูในวงกลมจะมีมือของคนขับตุ๊ก
มีการขยับนิดหน่อยนะครับ

สกุลเงินไทยทั้งฮ่องกงเนี่ย
เกือบสองหมื่นบาทรวมทั้งพาสปอร์ต

ให้เห็นข้อมือของคนขับรถตุ๊ก
ว่ามีการขยับลักษณะเหมือนมีการ

คนขับเนี่ยอาจจะมีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์

นะครับขณะที่กล้องก็สามารถถ่าย

เนื่องจากว่ามีการเหนื่อยล้าในการควบคุมรถหรือเปล่า

บรรดานักท่องเที่ยวที่ไปร่วมแชร์ประสบการณ์จำนวนมาก
ส่วนใหญ่บอกว่าเคยมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีกับรถตุ๊กในประเทศไทยมาก่อน
เช่น เรียกใช้บริการไปวัดพระแก้วแต่ถูกพาไปร้านขายจิเวอรี่แทนครับ
ขณะที่บางรายเองก็อ้างว่าเรียกใช้บริการจากประตูน้ำไปมาบึงครอง
ซึ่งใกล้กันก็เรียกค่าโดยสารสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท ทั้งๆที่ไม่ไกลเท่าไหร่
นอกจากนี้ก็ยังแนะนำนะครับให้นักเดินทางเนี่ยทำสำเนาเอกสารต่างๆเช่นพาสปอร์ตบัตรประชาชนเก็บไว้หลายๆแห่ง
รวมทั้งเงินสดด้วยก็ไม่ควรเก็บรวมกันในกระเป๋าใบเดียวนะครับ
มีนักท่องเที่ยวชาวจีนสองคน ถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ฉกทรัพย์ไปขณะที่โดยสารรถตุ๊กๆอยู่
ซึ่งที่สุดแล้วแก๊งคนร้ายครั้งนั้นประกอบไปด้วยคนขับรถจักรยานยนต์คนขับรถตุ๊กตุ๊กก็ถูกตำรวจรวบตัวนะครับที่สถานีตำรวจนครบาลบางรักรวบได้ทั้งแก๊งเลย
ส่วนเหตุการณ์ในครั้งนี้หากมีความคืบหน้าอย่างไรเราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไปครับ